ต่อไปเป็นท่านวิรัตรัตนเศรษฐ์นะฮะ
แล้วก็ตามด้วยท่านอำพลจินดาวัฒนะครับ

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อ

ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ผมขออนุญาตเรียนท่านประธาน ย้อนอดีตไปนิดหนึ่งว่า
เริ่มตั้งแต่วันที่ผมเองนั้น ในนามของพรรคพลังประชารัฐ
และพรรคร่วมรัฐบาล ในการเสนอร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย

เราเริ่มกันมาตั้งแต่เดือนวันที่หนึ่งกันยายน
พอมาในคราวที่ประชุมวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กันยายน
ในวันนั้นท่านประธานฮะ เราได้มีการประชุม ร่วมกัน

ในวันนั้น ก็ให้มีการพิจารณาว่าจะให้โหวตหรือ ไม่ให้โหวต
ในวันนั้นก็เกิดเหตุการณ์วุ่นวาย

ท่านประธานฮะ เป็นคนเสนอ ต่อที่ประชุมรัฐสภาว่า
เราควรที่จะตั้งกรรมาธิการก่อนรับหลักการหรือไม่
ในที่ประชุมในตอนช่วงนั้นท่านประธานฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่
แต่ผมก็ถือว่าในฐานะที่ผมพยายามทำอย่างไรก็ตามที

อยากให้ร่างนี้เดินต่อไป
ในที่สุด ในที่ประชุมก็
ยอมรับให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการก่อนรับหลักการ

ก็ใช้ระยะเวลาอีกหนึ่งเดือน
ในการที่จะต้องนำเข้ามาสู่รัฐสภาอีกรอบหนึ่ง
ตอนที่ขึ้นไปแถลงข้างบน
ก็บอกว่ารัฐบาลอู้บ้างละ

ผมเองก็พยายามอธิบายต่างนานา

มีคณะกรรมาธิการในส่วนของวุฒิสมาชิก
ท่านก็บอกว่าถ้าโหวตวันนั้นเลย

ไม่น่าจะเกินสิบเอ็ดเสียง
แล้วปรากฏว่าก่อนรับหลักการ
สมาชิกซีกฝ่ายค้าน
ก็ไม่ได้ส่งตัวแทนของคณะกรรมาธิการ
มาร่วมในการที่ ยกร่างกับเราด้วย
ผมเองก็ดำเนินการมาโดยตลอด
ขอมา ประชุมในส่วนของรัฐสภาอีกรอบหนึ่ง
ในวันที่สิบเจ็ดและวันที่สิบแปดพฤศจิกายน
ในวันนั้นก็ขอผ่านวาระที่หนึ่ง

การรับหลักการได้คะแนนเสียงอย่างท่วมท้น

มีวุฒิสมาชิกเห็นด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เสียง
ก็ตั้งคณะกรรมาธิการ
พิจารณาร่างรัฐมนูล
หลังจากนั้นก็มีการพิจารณาในวาระที่สอง

วงเล็บว่าเป็นสองทับหนึ่ง
ซึ่งเป็นวาระพิจารณาในห้องกรรมาธิการ
ผมเองในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการ

ผ่าน ถ้าเผื่อจะตก
ที่เขาบอกว่ายื้อถ่วงเวลาไม่เคยและไม่เคยมี พยายามทำอย่างยิ่งให้ในส่วนของ
ร่างแก้ไขในส่วนนี้ดำเนินต่อไป จนมาถึง
วาระในการเข้าเขาเรียกว่าสองทับสองก็คือวาระพิจารณาแล้วก็โหวตทีละมาตรา
ประมาณกลางเดือนมีนาคม ก็คือวันที่สิบเจ็ดนี่แหละฮะ
ที่เปิดวิสามัน ก็มาถึงวันนี้
ท่านประธานชวน ท่านก็ได้
ลงในระเบียบวาระเรียบร้อย ก็คือสิ่งที่เราถืออยู่ในมือ
ก็คือเรื่องด่วน ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พุทธศักราช
แก้ไขเพิ่มเติมมาตราสองร้อยห้าสิบหกและเพิ่มหมวดสิบห้าทับหนึ่ง
เป็นการพิจารณาเพื่อลงมติในวาระที่สาม
หลังจากที่ผ่านวาระที่สองแล้ว สิบห้า วัน
ก็ตรงตามเนี่ยฮะ
ระหว่างช่วงนั้น ก็ได้มีเพื่อนสมาชิก
ได้ส่งเรื่องไปตีความที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ในรอบแรก ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยออกมา
วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ในตอนช่วงที่ประมาณสามบรรทัดครึ่ง
ซึ่งหลายท่านเองก็อ่านแล้วก็ ก็ตีความกันหลายๆด้าน

มีนาคม ก็คือวันก่อน
ได้มีคำวินิจฉัยร่างฉบับเต็ม
ส่งมาให้ที่พวกเราได้อ่านกันทั้งหมด

สมาชิกรัฐสภาก็อ่านกันเกือบทั้งสภา
ผมเองในฐานะที่เป็น เจ้าของร่าง
ซึ่งเราก็พอรู้ราวๆแล้วว่า

เราก็เข้าใจว่า ในส่วนนี้มันก็ยังไม่ชัดเจน
ท่านประธานชวนท่านก็บรรจุอยู่ในระเบียบวาระ

แต่พอหลังจากนั้นท่านก็ได้เรียกวิบสามฝ่าย
ได้ขึ้นไปพร้อมกันแล้วก็ประชุม

เดิมท่านบอกว่า ได้ลงระเบียบวาระไว้เรียบร้อย

ประชุมในส่วนของ
คณะกรรมการประสานและเสนอความเห็นเพื่อประกอบการพิจารณา
ของท่านประธานรัฐสภา
ก็เสนอเข้ามาฮะท่านประธานฮะ

แต่วันนี้ก็ได้มีการเสนอ
เพื่อลงเตรียมการลงมติกันถึง
ห้า ห้าเรื่อง
ไม่ว่าจะเป็นของท่านสมชายแสวงการ

และก็ในส่วนของ ท่านรังสิมันต์โรม

จะต้องมาคิดและวิธีการว่าเราจะดำเนินการอย่างไร
มีห้าญัตติ หรือมีห้าเรื่อง ซึ่งซ้อนกันไปก็ซ้อนกันมา
ซึ่งผมเองก็ต้องเรียนท่านประธานว่าพอมาถึงตรงนี้แล้ว
คำถามแรกก็คือ สิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญ ได้วินิจฉัยออกมาทั้งหมดก็คือ
การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยวิธีการร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม
ให้มีหมวด สิบห้าทับหนึ่ง ย่อมมีผลเป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ผมยอมรับนะท่านประธานนะ
เพราะในส่วนของมาตราสองร้อยสิบเอ็ดของกฎหมายรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ชัดว่า
คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้เป็นเด็ดขาด มีผลผูกพันรัฐสภา คณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระ
และ หน่วยงานของรัฐ ผมยอมรับฮะ ถึงแม้ว่าผมจะลักล่างในส่วนของ การแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ซึ่งเฝ้าประคบประงมมาโดยตลอดก็ตามที แต่ในเมื่อว่าเรารู้ว่าไปขัด
โดยเฉพาะคำว่า สิบห้าทับ
หนึ่ง ใน สิบห้าทับหนึ่ง ท่านประธานฮะ ผมเองก็ทำแล้วก็ดูในส่วนตรงนี้
ก็คือมาตราสี่ ในส่วนที่แก้ไข ให้เพิ่มความต่อไปนี้เป็นหมวด สิบห้าทับหนึ่ง
การจัดทำรัฐธรรมนูญ เขียนงี้เลยนะฮะท่านประธานนะ
ก็คือฉบับใหม่ มาตรา สองร้อยห้าสิบหกทับหนึ่ง ถึงมาตรา สองร้อยห้าสิบหกทับสิบห้า
ของ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
แล้วก็เขียนว่าหมวด สิบห้าทับหนึ่ง การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ซึ่งในส่วนของ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ได้วินิจฉัยออกมาว่า
ในส่วนการจัดทำรัฐมนูล ด้วยวิธีการร่างรัฐมนูล
แก้ไขเพิ่มเติมหมวด สิบห้าทับหนึ่ง
ย่อมมีผลเป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย

และผมเองว่าท่านประธานเอง และในส่วนของท่านสมาชิกหลายท่าน
ก็ยอมรับ แต่ความเห็นทางนิติศาสตร์ท่านประธานฮะ
บางครั้งมันก็จะต้องมีการในลักษณะที่มีช่องให้เห็น

ผมเองในวันนี้ก็ต้องเรียนท่านประธานว่า
หลายท่านก็ถาม สมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลก็ถามว่า
เราจะเอาอย่างไรกันในส่วนนี้

วันนี้เราอภิปรายกันมาตั้งแต่เช้า
จนวันนี้ก็จะคล้อยบ่ายแล้วก็ใกล้ค่ำ
เพราะฉะนั้นต้องถือว่าตรงนี้ท่านประธานฮะ
เราก็อภิปรายกันไปแต่ในขณะเดียวกัน

เราจะหาจุดจบในส่วนของเรื่องนี้กันอย่างไร
ถ้าเราทำตามระเบียบวาระ
ซึ่งผมเองก็คิดว่าในส่วนนี้
ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ของที่ท่านได้ลงระเบียบวาระไว้
กับอีกส่วนหนึ่ง มาพิจารณาตามในส่วนที่ ห้ายติ
ที่ ท่านสมาชิกหลายท่าน ได้อภิปรายกันไว้และก็เสนอกันไว้
เพราะฉะนั้นก็จะทำอย่างหนึ่งอย่างใดท่านประธานฮะ

เรายอมรับได้ในบางส่วนที่ท่านได้ตัดสินใจให้เรา
และผมเองก็พร้อมฮะท่านประธานฮะ
ก็ขอความกรุณาท่านประธานว่า

จะดำเนินการตามระเบียบวาระก็ไม่ขัดข้อง

ให้โหวตตามที่เพื่อนสมาชิกก็ไม่ขัดข้อง
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ดุลพินิจของท่านประธานครับ

ผมขอถือโอกาสนี้หาลือกับ